แน่นอนเราติดตามกันอย่างต่อเนื่องมาหลายต่อหลายวัน
วันนี้เข้าสู่วันที่ห้านะฮะนับตั้งแต่มีการสู้รบเกิดขึ้นนะครับ
ในบริเวณตอนใต้ของประเทศอิสราเอล
แล้วก็มีการเอาคืนจากทางกองทัพอิสราเอล
ในการโจมตีฉนวนกาซ่า
เรื่องของการจับตัวประกันตอนนี้

ทางฮามัสก็ขู่จะทำร้ายทางตัวประกันด้วย
ถ้าเกิดว่าอิสราเอลนั้นไม่หยุดโจมตีพื้นที่ฉนวนกาซ่า
คุณผู้ชมครับมีสื่ออิสราเอลรายงานนะฮะบอกว่า
กองกำลังทหารของอิสราเอลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปช่วยเหลือกลุ่มคนศูนย์หายจำนวนสามสิบคน
ปรากฏว่าในจำนวน สามสิบ คนนี้เป็นคนไทย สิบสี่ คนครับ
โดยสามารถช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยนะฮะขณะที่อิสราเอลเอง
อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้น ตอนนี้ก็โจมตีฉนวนกาซาไม่หยุดหย่อนนะครับ
ล่าสุดผู้เสียชีวิตนั้นกลมๆก็อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย โดยประมาณนะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับการสู้รบของกลุ่มฮามาสกับกองกำลังของทางอิสราเอลนะครับ
ก็ตอบโต้กันในฉนวนกาซาต่อเนื่องครับล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวอิสราเอล
สังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงของฮามาสสองคนนะครับ
ขณะที่หลายประเทศครับได้เสนอตัวจะเข้ามาไกล่เกลี่ย
เพื่อให้ยุติสู้รบนะครับผู้เสียชีวิตมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย คน
เป็นยอดผู้เสียชีวิตในอิสราเอล หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ฉนวนกาซาครับประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ กว่า
คาดว่าจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นจะเพิ่มขึ้นอีกเนื่องจากอิสราเอลได้ถล่มพื้นที่เป้าหมายกว่าสองร้อยแห่งในฉนวนกาซานะครับ
นะครับ คุณผู้ชมครับกระทรวงสาธารณสุข ของในพื้นที่กาซาเนี่ยบอกว่ายอดผู้เสียชีวิตนะครับ เป็นเด็ก สองร้อยหกสิบ คนผู้หญิง สองร้อยสามสิบ คนบาดเจ็บอีกกว่า ห้าพัน ครับ
แล้วก็บอกว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลไปยังพื้นที่พักอาศัยของชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในพื้นที่กาซา
ทำให้ตอนนี้ครับมีชาวปาเลสไตน์นั้นกลายเป็นผู้พลัดถิ่นภายในดินแดนของตนเองหลักแสนคนนะครับ
แล้วก็ต้องหนีไปอยู่ในที่พักพิงของทางสหประชาชาติแล้วก็ในโรงพยาบาล
ขณะเดียวกันครับทางสหประชาชาตินั้นบอกว่าพลเมืองปาเลสไตน์ที่กลายเป็นผู้พลัดถิ่นในตอนนี้อย่างน้อย สองแสน คนแล้วนะครับ
เนี่ยครับเอายอดคนตายคนเจ็บให้ดูนะครับ แบ่งเป็นพื้นที่อิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์ นะครับค่ะ อืม
ซึ่งปาเลสไตน์ที่เสียชีวิตนั้นก็คือในพื้นที่บริเวณฉนวนกาซ่าและยังมีเขตเวสต์แบงค์นะ นะครับ
เขตเวสต์แบงค์ซึ่งจะเสียชีวิตน้อยกว่านะครับเทียบกับในพื้นที่ฉนวนกาซ่าซึ่งเป็นพื้นที่สู้รบนะครับ
นะครับปรากฏว่าล่าสุดนั้นแม่ของนักท่องเที่ยวท่านนี้ชาว
เยอรมันเนี่ยนะครับ ได้ยืนยันว่าลูกสาวยังไม่ตายครับเนี่ยเป็นคลิปนะฮะ
และกำลังรักษาตัวในโรงพยาบาลเธอโพสต์คลิปในโลกออนไลน์ครับ
ยืนยันลูกสาวนั้นยังมีชีวิตอยู่ครับได้รับบาดเจ็บสาหัส
ที่บริเวณศีรษะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลร้องขอไปที่
รัฐบาลเยอรมนีแล้วก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อให้
การช่วยเหลือลูกสาวเป็นการด่วนอาการก็ยังคงน่าเป็นห่วง
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศของงานดนตรีนะครับเมื่อวัน
เสาร์ที่ผ่านมาภาพนั้นคือก่อนการโจมตีในช่วงระหว่างกำลัง
จะมีการโจมตีนะ แล้วเนี่ยคลิปที่มีการเบลอก็คือคลิปที่
ตอนนั้นมีการลงในออนไลน์แล้วก็มีการพูดถึงว่าคาด
เดากันว่าเธอน่าจะเสียชีวิตใช่ไหมคะแล้วนี่ล่าสุดแม่ออก
มายืนยันว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ นะคะ ครับแต่ก็อยู่ในอาการที่
นอกจากสาหัสน่าเป็นห่วงเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลพื้นที่
ฉนวนกาซ่านี่ก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับที่ผมเกริ่นค่ะ
กำลังอิสราเอลครับระบุพิกัดสามสิบคนรวมไปถึงชาวอิสราเอล
คนมีแรงงานไทยสิบสี่คนครับที่มีการแจ้งว่าศูนย์หายอยู่ทาง
ตอนใต้ของประเทศทางกองกำลังทหารไปช่วยได้แล้วนะครับหลัง
จากรายงานว่าหายไปสามวันนะพี่ นี่ภาพนี้นี่มีความหมายนะคะภาพ
ในพื้นที่นะครับใกล้กับคลิปบูชไอฮัชโลชาแล้วก็ปลอดภัยดี
คือบริเวณนี้คือจุดที่ใกล้กับทางฉนวนกาซ่า

เป็นรายชื่อของคนที่ศูนย์หายนะคะ

ญาติพี่น้องที่กำลังรอการติดต่ออยู่
เห็นแล้วคงจะใจชื้นขึ้นมาค่ะ